นี่คุณน้ำฝนก็ออกมาเปิดเผยเองนะฮะคุณน้ำฝน
เนี่ยดาราสาวชื่อดังปัจจุบันอายุสี่สิบกว่าอืมนะฮะ
ก็มีสามีเป็นชาวต่างชาติมีลูกแล้วนะลูกน่ารักเชียร์
คุณน้ำฝนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ตนะฮะคุณน้ำฝนได้อัดคลิป
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวตอนที่ติดโควิด
แต่บางคนเนี่ยไปบอกว่าอ้าวทำไมตอนติดไม่เห็นบอกกันเลย
คุณน้ำฝนก็เลยชี้แจงบอกว่าตอนติดเนี่ย เธออาการลักษณะมัน ก็หนักอยู่ พอสมควรแล้วเรา ก็เช็ค เอ ทีเค นะคะพอเช็คเอ ทีเค เสร็จปุ๊บ ขึ้นบวกขึ้นบวก
บอกไม่ได้จริงนะไม่มีเวลาในการบอกเล่าจริงแต่ตอนนี้หายแล้วนะครับ
คุณน้ำฝนบอกว่าเธอกับสามีชาวอเมริกันติดโควิดตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
สามีติดก่อนสามีไปรักษาที่โรงพยาบาล
ตัวเธอกับลูกสาว อายุสี่ขวบ ก็ แยกมากักตัวแล้วก็แยกตัว ออก จากลูก ด้วย
สองวันต่อมาผลตรวจของคุณน้ำฝนออกมาพบว่าติดโควิดนะฮะ
แต่ลูกสาวกับพี่เลี้ยงไม่ติดนี่นะฮะ
คุณน้ำฝนบอ กว่า อาการของเธอไข้ไม่ สูงแต่มีอาการไอ ก็ขึ้นรถขึ้นรถประมาณประมาณ สองวันขึ้นอยู่อะ
หมอให้ยาฟาวิพิราเวียแต่ทีนี้คุณน้ำฝนแพ้หนักมาก
คลื่นไส้อาเจียนกินข้าวไม่ได้เวียนหัว
แต่ก็ต้องพยายามกินอะไรเพื่อให้กินยานะ
เสร็จแล้วก็นอนไม่ได้ตั้งใจจะปิดข่าว
คือตอนนั้นอาการไม่ไหวจริงไม่ได้ขึ้นมาบอกข่าวกันได้จริง
ก็รักษาตัวจนกระทั่งหาย ดีออก จากโรงพยาบาลเมื่อสองธันวาคมอาการสูง เนี่ย ไข้
โชคดีมากคือไม่มีอาการเชื้อลงปอด
พอเริ่มมีแรงแล้วนี่ฮะคุณน้ำฝนก็เลยอัดคลิป
บอกทางสังคมออนไลน์ส่วนตัวนะครับ
อัดคลิปถ่ายทอดประสบการณ์เพื่อเตือนให้ทุกคนระวัง

คนเยอะคนน้อยเนี่ยคุณน้ำฝนฝากบอกว่า

มีสเปรย์แอลกอฮอลติดไม้ติดมือใส่แมสให้ตลอด

คุณน้ำฝนกุลนัทบอกว่าตัวเธอกับสามี
เนี่ยนะ ทุกวันนี้เนี่ย

ใช้ชีวิตอยู่ริมหาดอย่างเดียวเลยอยู่ชายทะเลอย่างเดียวเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่กรุงเทพแต่ครอบครัวกลัวเรื่องโควิดมาก ตัดสินใจอย่างนี้เลยนะ
คุณอรัชพรค่ะคุณน้ำฝนกับสามีเนี่ยพาลูกวัยสี่ขวบเนี่ย

มาอยู่ภูเก็ตเช่าที่พักอยู่ริมทะเล

กะว่ายังไงเนี่ยให้ห่างไกลโควิดห่างไกลผู้คน

พี่ลงสุดเลยอะพี่ลงไปนั่ง
แล้วพี่ก็แบบไลน์ไปคุยกับนางพยาบาลว่า
พี่รู้สึกเวียนหัวเหมือนจะอ้วก
หลังจากนั้นแหละไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลยอะ
วันที่ที่ได้รับยามาคือแบบพี่ทรมานมาก
ไม่มีปัญญาแม้กระทั่งจะอุ่นอาหารแบบ
คือตั้งสติกินแค่วันละยี่สิบมื้อละยี่สิบคำ
เพื่อที่จะกินยาแล้วก็กลับไปนอน
ฝนเนี่ย อยู่ชายหาดกันลูกก็ห้อยแมสตลอดนะถ้าสมมุติ ว่า เขาต้องไปสังสรรค์กับเด็กที่แบบเราไม่รู้จักอะไรเงี้ยเรา ก็จะให้เขาแบบใส่แมสตลอดอีแม่ก็ใส่แมส งงไม่รู้ไปโดน อืม อืม

เดี๋ยวสิบสามธันวาคมจะไปสหรัฐนะครับไปบ้านของสามี
อ่า นี่ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะตกลงแล้วไปติดตอนไหนเนี่ยคุณน้ำฝน
คือเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าตอนนี้ตามยากแล้วค่ะ
โควิดสิบเก้าติดจากไหนคือตามรอยโรคเส้นทางยากมาก
เพราะว่าเหมือนมันมีโอกาสติดได้จากทุกที่
บางทีเราไปจับโดนเก้าอี้จับโดนโต๊ะแล้วก็คือ
เพราะเอิญมันมีคนที่เขามีเชื้อมาติดอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ดูเรื่องของสถานการณ์ผู้ติดโควิดสิบเก้ากันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
วันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อเพิ่มอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม รายนะคะ
รักษาหายอาการดีขึ้นแล้วก็อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสาม ราย
ผู้เสียชีวิตยี่สิบแปดศพค่ะ
ยังมีคนที่ยังต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย กว่ารายนะคะ ครับ

ส่วนเรื่องของวัคซีนแนวโน้มก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ
เพราะว่าในวันนี้เนี่ยเอาตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ต้นปีจนถึง เก้า ธันวาคมเมื่อวานนี้
ฉีดไปทั้งหมด เก้าสิบหกล้านแปดแสนโดสแล้ว แต่ว่าใน เก้าสิบหก ล้านนี้เนี่ยไม่ใช่เข็มหนึ่งเข็มสองอย่างเดียว
ก็คือมีทั้งเข็มหนึ่งเนี่ยสี่สิบเก้าล้านโดส

เข็มสาม สี่ล้านโดส
คือถ้าดูแค่เฉพาะวัคซีนเข็มแรกก่อนเนี่ยก็คือมีคนได้ฉีดไปเนี่ยสี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนคน ถ้าเฉพาะเข็มแรกนะ

คลุม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ

เพราะว่าทุกคนต้องได้รับอย่างน้อยเนี่ยสองเข็มถึงจะเท่ากับว่ามีภูมิแล้ว